สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ก็อย่าลืมรีรันเที่ยงคืนด้วยนะคะคุณผู้ชมจัดไป
วันนี้ค่ะข่าวไทยรัฐหน้าหนึ่งเลย
ทางด้านบนขวาสุดนี่เลยนะคะ
จัดเพลงเอกร้องลำลึกรัชกาลที่เก้าค่ะ

ให้ชมฟรีในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกว่านายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแถลงข่าวจากการแสดงบทเพลงภาวนา
ถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นั้นทรงเป็นอัครศิลปินที่ล้ำเลิศในศิลปะทุกสาขาเลยค่ะ
โดยเฉพาะพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีสากล
เป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ดังนั้นกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจึงได้ร่วมกับ
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ดนตรีสากลและสมาคมขับร้องประสานเสียงแห่งประเทศไทย
จัดการแสดงบทเพลงภาวนาถวายอาลัยขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ ครับ
หอประชุมใหญ่สูงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ต้องบอกว่ารอบนี้เปิดให้เข้าชมฟรีด้วยนะคะ
ซึ่งการแสดงครั้งนี้ก็เป็นการแสดงดนตรีครั้งสำคัญค่ะ
ที่ถ่ายทอดผ่านวงดนตรีที่ดีที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็ขับร้องโดยคณะนักร้องประสานเสียงเยาวชนไทย
และนักร้องประสานเสียงระดับโลกเลย
ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ร้อยยี่สิบคนเลยเหรอ

อย่างสุดซึ้งด้วยค่ะ เอาละฮะ
บอกว่าฝนที่ใต้เนี่ยนะครับเริ่มลดลงแล้วนะฮะแต่ว่ามีคนผวานะครับบอกว่า มีโรคน้ำกัดเท้า เย้ ผวา
รวมถึงสัตว์ก็ป่วยแล้วก็รวมถึงสัตว์ป่วยแล้วก็ไม่มีจะกินด้วย

คืออย่างนี้ฮะสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ยกเว้นจังหวัดปัตตานีเขาบอกว่าตอนนี้ยังมีน้ำท่วมสูงอยู่
เมื่อวานนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานนะครับบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปัตตานี

สำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสารภัยจังหวัดปัตตานีเนี่ย
ยังคงประกาศให้พื้นที่ สิบสอง อำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่สี่บ้านดอนรักนะฮะอำเภอหนองจิก

นะครับก็บอกว่าประชาชนเนี่ยนะฮะได้รับความเดือดร้อน
น้ำเนี่ยเริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็นเสี่ยงต่อการเป็นโรคน้ำกัดเท้า

ขณะที่ถนนก็ถูกตัดขาดต้องใช้เรือในการสัญจรไปมา

ทางด้านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสารภัย
กล่าวถึงกรณีสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรนะครับ
ระบุนะครับว่าช่วงวันนี้นะถึงพรุ่งนี้เนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบหก
จะมีปริมาณฝนตกเพิ่มมากขึ้นกระจายตัวเป็นบริเวณกว้าง
ที่จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาระนอง
พังงากระบี่ตรังสตูนนะครับ
ด้านทางอธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสารภัย
ก็บอกว่าต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนักอยู่แล้ว
ช่วงฝนลดนะฮะที่ผ่านมาก็มีการพร่องน้ำนะฮะ
แล้วก็เมื่อถามถึงมาตรการแก้ปัญหาระยะยาวในการปรับผังเมือง
นะครับนายชัดชัยก็มีการกล่าวนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่า
เรื่องดังกล่าวมีการพูดคุยที่ประชุมแล้ว
กรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติในระยะยาวต้องมีการ
บังคับใช้พรบการขุดดินและถมดินพศสองพันห้าร้อย
หากจะมีการถมดินจะต้องมีการเว้นช่องระบายน้ำเอาไว้ด้วย

เพราะไม่งั้นเวลาเกิดเหตุการณ์ แต่ไม่พอถมดินถมถมไปเสร็จปุ๊บช่องระบายน้ำไม่มี

แต่ถ้าเกิดว่าเผื่อไว้หน่อยเนี่ยนะฮะร่องไว้หน่อยเนี่ย

ก็นี่แหละผมว่าบางทีน้ำท่วมมันก็เกิดจากความมักง่ายของคนด้วยแหละ
หลายอย่างต้นไม้ด้วยโดนทำลายไปเยอะ แน่นอนอยู่แล้ว

ฉันเคยพูดอยู่เสมอเลยบอกว่าเวลาพอมีอุทกภัยวัตภัยอะไรต่างๆนานา

ใช่ จริงๆทุกอย่างนะฮะจริงๆทุกอย่างเลยจริง
ทิ้งขยะตัดต้นไม้นะฮะถมดินสร้างบ้านปิดทางน้ำเดินทุกโหทุก

ถ้าเกิดคนสมัยก่อนเวลาเขาสร้างบ้านถ้าสังเกตดีคุณผู้ชม

สูงยกสูงไว้เป็นเสาเขาเขารู้ว่าน้ำมาจะได้ผ่านใต้ถุนไปแล้วก็พายเรือเอา

แต่ว่าสภาพภูมิประเทศของทางใต้ส่วนใหญ่
ก็มีอัตราเฉลี่ยในการโดนอุทกภัยค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
เป็นน้ำทั้งสองฝั่งเนอะเป็นทะเลเป็นแม่น้ำ
จริงแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะแบบว่ามีการแก้ไขล่วงหน้าไว้ได้ไง
เข้าใจคำนี้ไหมแต่เพียงแต่ว่ามักง่ายกัน

เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะในเว็บไซต์สื่อท้องถิ่น

ต้องบอกเลยนะคะว่ารายงานมาว่าตำรวจเมืองเกียวโต
จับกลุ่มนายสุพัฒน์สงวนดีกุล
รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ของประเทศไทย
ตั้งข้อกล่าวหาว่าขโมยภาพวาดที่แขวนอยู่
ในบริเวณชั้นเก้าและสิบทั้งหมด
ไปสามภาพในโรงแรมที่ญี่ปุ่นนะคะ
ตรวจสอบจากวงจรปิดเห็นเลยทันที
จนกระทั่งได้นำสู่การจับกลุ่มได้ในเวลาต่อมา
ต่อมาเนี่ยนะคะนายทศพลทางสุบุตรนะฮะ
ธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาแถลงข่าวกรณีทางการที่ญี่ปุ่น
จับกลุ่มรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ฐานขโมยภาพในโรงแรมที่ญี่ปุ่นว่า
ขณะนี้ได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศ
ในสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว
แล้วก็สถานกงศูนย์ใหญ่ณนครโอซาก้า
ให้ความช่วยเหลือในการจัดสรรล่ามและก็ทนายความ
พร้อมกันนี้ทางสำนักงานก็ยังได้ประสาน
เพื่อจะขอเข้าพบผู้ต้องสงสัยกับทางการญี่ปุ่นด้วย
ความคืบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
ทางสถานทูตทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวกับญี่ปุ่นเนี่ย
แจ้งความคืบหน้าล่าสุดมาที่กระทรวงการต่างประเทศ
แล้วว่าสารญี่ปุ่นตัดสินรับพิจารณาคดีของนายสุพัฒน์
ที่ก่อเหตุขโมยภาพเขียนมูลค่าแค่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน
จากโรงแรมในเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะฮะในวันที่ยี่สิบสี่
ที่ผ่านมาศาลก็ได้ควบคุมนายสุพัฒน์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยละสิบวัน

จึงพานายสุพัฒน์กลับไปควบคุมตัวต่อที่สถานีตำรวจนะฮะ
ที่ สถานีนากางเงียว นากางเงียวที่เกียวโต
โลกโซเชียลต่างก็แบบว่า แพร่ภาพสนั่นเลย

นี่คือภาพที่ นายสุพัฒน์เนี่ยเป็นคนขโมยไป
เลือกขโมยภาพนี้เหรอ หนึ่งในสามภาพ
นางเอกเอวีชื่อดังของญี่ปุ่นรวมอยู่ในนั้น

ก็เขาเล่นเอ็มวีไงดึม
เออเออเอออ๋อแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วท่านลองไปปลดออกมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ ทำไมล่ะ เธอเธอ นี่
ถ้าสมมุติก็คงชอบดื่มไง
ไม่หรอกคือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอ่ามีการวิเคราะห์กัน
ว่าเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจาก
อาการป่วย อาการป่วยอย่างหนึ่งเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกพรุ่งนี้นะฮะคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด คุณผู้ชมครับทางญี่ปุ่นได้นัดให้ผู้แทน
ของสถานกงศูนย์ใหญ่ในไทยนะฮะนครโอซาก้าเนี่ย
เข้าพบผู้ต้องหานะครับแล้วก็ร่วมหากับตำรวจนะครับว่า
แล้วก็อายการ ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าภาพที่ขโมยไปเนี่ยนะ อายการต่อไป
เพียงแค่ สี่สิบคูณสามสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยฮะ
พบอยู่ในกระเป๋าเดินทางถ้าผิดจริง
จะต้องจำคุกไม่เกินสิบปีและ
ปรับ ไม่เกินห้าแสนเยนหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สิบ ปีเ ออ ตา ปรับ สิบปี เลยเหรอ โอ้โ หไม่ แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่ามี ทั้งคนพูดในมุมที่เอ่อเอ่อมองในมุมมุมหนึ่งอย่างที่บอกนะว่าเขา ป่วย สิบ ปีค่ะ กฎหมายที่ญี่ปุ่น นะ พระเจ้า ไซโยนาระ ค่ะ
ป่วยหรือเปล่า อีกมุมหนึ่งก็บอกโอ้โหไม่ควรจะทำแบบนี้เลยเป็นถึงรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา อีกมุมหนึ่งก็มีการพูดกันลักษณะเหมือนกับ
แชร์เป็นเรื่องของตลกขบขัน นะฮะถามว่าตลกตรงไหนนี่ผมบอกให้ฟังอะผมอันนี้อัน นี้ไม่ใช่มา จากผมนะ เดี๋ยวจะ มาหาว่าผมเอาเรื่องนี้มามามาเล่น ไม่ใช่นะ ฮะ แต่มีเขาส่งกันแชร์ อืม ยังไงคะ ไหนว่าซิ อะ มา พูดตลก อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กันนะฮะที่ได้รู้กันในโลกออนไลน์นะครับก็บอกว่า มีข่าววงในนะครับเบื้องหลังท่านรองอธิบดีถูกจับในญี่ปุ่นเนี่ย
เกิดจากท่านรองเนี่ยอธิบดีเนี่ยนะฮะมีการไปชมนะครับว่า
ภาพนี้สวยนะ ไปพูดคนญี่ปุ่นภาพนี้สวยนะ
คน ญี่ปุ่นบอกให้ ท่านรองก็เลยเอาภาพนี้กลับเพราะคิดว่าญี่ปุ่นให้ ญี่ปุ่นว้าย ให้
นี่ก็พูดเป็นแบบไอ้นี่นะไอ้นี่กันเขาก็แชร์กันสนุก เขาก็แชร์เล่นกัน

อ ไม่ใช่
จริงแล้วไม่ใช่แบบนี้นะฮะไม่ใช่แบบนี้
ทำไมอะจริงเนี่ยภาพวาดโปโปนะบ้านเราอะสวย

พี่มีเยอะนี่ใช่ไหมสะสมอะ
เขาไม่ต้องการความเคลื่อนไหวเขาต้องการภาพนิ่ง

อุ๊ยโอเค ข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยว แต่ถ้าท่านรองชอบผมจะเสียสละมอบซีดีให้ อะไร

เดี๋ยวพี่หนุ่มคุยกับซีรีเหรอคะ

ทำไมถึงพูดมาอย่างนี้สิริพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวหลุดความลับออกมาหมด

รีก็จำข้อมูลของพี่หนุ่มกำลังจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้พี่

อะไรเนี่ยพูดอยู่ดีพูดขึ้นมาเองเนี่ย
โอเคเดี๋ยวฉันจะหาข้อมูลเกี่ยวกับท่านรองจะมอบซีดีให้อะไร

คุณผู้ชมต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันไหว้

วันนี้วันจ่ายหลายพื้นที่ก็คึกคัก
พื้นที่ก็ไม่คึกคักเลยทีเดียวในปีนี้
ผมก็จ่ายวันนี้วันจ่ายนะ ไปซื้อยังคะพี่ ผมจ่ายไปเยอะแล้ว จ่ายอะไร ค่าน้ำค่า
ไปที่บ้านนี่แบบ พี่ต้องให้หนุ่มพี่เป็นผู้สูงอายุ พี่ต้องให้เด็ก พี่มาต้อง อังเปาอังเปา อังเปาพรุ่งนี้ เฮ้ยงั้นพรุ่งนี้หนูรอเลยนะอั่งเปานะ พรุ่งนี้ไม่ได้มา สมน้ำหน้า พรุ่งนี้หนูไม่ได้ พี่มาต้องให้อั่งเปานะ โอ้เตรียมไว้ซองละห้าแสนสามห้า อีงอก ดี ขอบคุณมากเลยเอาต้องบอกว่าบรรยากาศวันจ่ายมี
ประชาชนไปซื้อของเส้นไหว้ใน
ก็เรียกว่าคึกคักหลายพื้นที่ก็ซบเซาบ้างนะคะ
มาจากหลายกรณีมากๆอย่างถ้าศรีราชา

ก็มีการร่วมมือกันเป็นอย่างดีในเรื่องของราคาสินค้า
ก็คือมีการปรับขึ้นราคาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ทำให้ประชาชนก็ยังออกมาจับจ่ายซื้อของอยู่นะคะ
เลือกซื้อของเป็นจำนวนมากเพื่อจะเอาไปไหว้
อย่างที่ชายแดนตากนะคะที่อำเภอ แม่สอด ก็ คึกคักมากจริงๆ อุ้ย เป็ดเหรอเป็ด พะโล้นะ
เพราะว่าทางจีนพม่าก็แห่มาซื้อของเส้นไหว้กันนะคะ
ด่านชายแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาร์ด้านอำเภอแม่สอดก็คึกคักค่ะ
เนื่องจากตั้งแต่เปิด ด่านใช่เปิดด่านปั๊บไก่ตอนสามร้อย
รถยนต์ฝั่งพม่าเมียนมา
ไหนมดดำไม่ใช่ ทำไมหัวมดดำไปลอยอยู่เมื่อกี้
เนี่ย ใครไปตัดหัวมดดำไปอะ น่ากลัว

อันนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นหมูแล้วเขาผอมแล้ว เขาบอกว่าคนก็แห่ออกมาซื้อของผ่านด่านนะคะ เข้ามาเพื่อจะจับจ่ายซื้อของในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้
จำนวนมากเลยทีเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมคะวันไหว้
หลังจากวันไหว้เสร็จปุ๊บเสาร์อาทิตย์ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่วันเที่ยว
เขาก็เลยบอกเลยว่าจะมีชาวเมียนมาร์หลั่งไหลผ่านด่านเข้ามาเพื่อจะมาเที่ยว
แต่ถ้าอย่างจังหวัดอื่นเนี่ยอ่างทองพังงานี่เงียบเหงา
เพราะว่าเขาบอกเลยราคาสินค้าสูง ขึ้นเยอะมากสูงมาก นี่ไงนะฮะ
เขาบอกบอกว่าที่เขาเคยซื้อเนี่ยนะแบบว่าปูเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ กันเชียงเนี่ยนะ กัน เชียง
เท่าไหร่นะสามร้อยวันนี้ห้าร้อยแน่
ก็วันนี้ผมไปนั่งทานอาหารมานะฮะปรากฏว่าธรรมดาเคยไปทานร้านนี้
สั่งปูมาโอ้โหจะเป็นปูตัวใหญ่มากเลยนะเป็นปูม้าเนี่ย
เอ้าช่วงหน้าเมื่อกี้ส่งมาบอกคิดถึงมดดำ
คิดถึงตอนนี้มดดำกำลังเอาหัวไปตั้ง

เขาบอกมีตัวอะไรไม่รู้มากินหมาเข้าไป

สือหรือมดดำเดี๋ยวช่วงหน้ามาดู
เพอเจอร์อย่างนี้
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส กลับมาข่าวใส่ไข่กัน
โอเคนะฮะมาคุยกันต่อ ว่า

ชาวบ้านก็แตกตื่นนะฮะที่กรสินเนี่ยเขาบอกนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยมีการพบแสงไฟประหลาดเนี่ยนะฮะ

เขาเชื่อกันเหลือเกินว่าน่าจะเป็นผีกระสือ
เขาบอกมีผู้ถ่ายภาพวีดีโอแสงไฟนี้ได้ด้วย
ไปดูคลิปก่อนไปดูคลิปก่อน

พูดไปเรื่อยฉันว่า
มาฟังข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้เนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นแสงไฟเนี่ยประหลาดเนี่ยลอยไปลอยมา
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เลยเชื่อกันนะคุณผู้ชมครับบอกว่าไอ้เนี่ยมันคือผีกระสือ
นะฮะสร้างความหวาดกลัวชาวบ้านเป็นอย่างมากเลย
ปรากฏว่านายองค์อาจวิริพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของคลิปวิดีโอก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าได้ยินเรื่องแสงไฟประหลาดจากปากชาวบ้านมาหลายวันมากแล้ว
โดยช่วงเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ได้ยินชาวบ้านเนี่ยนะฮะว่า
พบแสงไฟประหลาดเข้ามาในหมู่บ้านอีกแล้ว
ก็เลยนำกล้องวีดีโอนะฮะที่เตรียมเอาไว้เนี่ยออกมาถ่าย
ซึ่งเมื่อถ่ายดูแล้วก็พบความประหลาดนะครับเมื่อแสงไฟที่พบเห็นเนี่ย
ไม่เหมือนแสงไฟดวงดาวหรือว่าแสงไฟจากไฟฟ้า
แต่เป็นแสงไฟสีเขียวอมแดงกำลังวิ่งเข้ามา
หาตัวเลยแบบเลื่อยมาอย่างนี้ระยะความสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ไม่เหมือนแสงไฟธรรมดาคล้ายกับสิ่งที่มีชีวิต
เขาว่าอย่างนั้นนะมีชีวิตยังไงนะฮะ
ซึ่งขณะนั้นทุกคนที่พบเห็นเนี่ยรวมใกล้เขาด้วยเนี่ยนะ

แต่เมื่ออยากรู้ความจริงก็เลยพาขึ้นรถจักรยานยนต์

แต่ไม่สามารถตามทันเพราะดวงไฟดวงนั้นเนี่ย
หายวับไปกับตาเลย
จากการสอบถามชาวบ้านก็ยังมีการทราบอีกนะครับว่า

ยังได้มีสุนัขเนี่ยนะฮะหรือหมาเนี่ยแหละ หายไปหลายตัวเลย

สัตว์เลี้ยงเนี่ยเริ่มตายตามไปเช่นกัน
ชาวบ้านจึงหวั่นกลัวนะหวาดกลัวนะครับว่า
อาจจะเป็นผีกระสือออกมาหากินในช่วงค่ำคืน
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยปิดบ้านกันอย่างแบบมิดชิดเลยนะครับ

กลัวว่าผีกระสือเนี่ยจะมากินเขา อีก

กินหมาด้วยเหรอ กินหมาแล้วไม่กิน กินหมาไง
ทำไมมันไปกินไก่วะ แถวลาด

โอ้ยถาม เนี่ยชาวบ้าน ชาวบ้านอุ้มเด็กไหม ทำไมอะ บ้าบอ โอ้ย

เป็นแสงแว๊บนะลอยลอยลอยลอยมาอย่างนี้นะ

ไม่เขาบอกลักษณะเป็นสีเขียวอมแดง

เขาลอยหนีไปเลยลอยสูงสูงขึ้นไปแล้วหนีไปเลย

แต่จริงทางแถบภาคอีสานเนี่ยเรื่องของกระสือนี่เราได้

ถึง อะไรอย่างนี้กันอยู่ เรื่อยๆ เอางี้คุณผู้ชมท่านใด
เชื่อหรือเคยเห็นผีกระสือหรือคิดมีกี่ผีกระสือมีจริง

ก็ดูในละครนาคีก็พูดแบบนี้บ่อย
ตาย่านนะตาย่านเนาะโอเค
มาได้ใครเห็นผีกระสือหรือเชื่อว่าเนี่ยเป็นผีกระสือส่งเข้ามา

แล้วมันกิน มันกินหมาได้จริงๆไหมอะไรแบบเนี้ย คราวที่แล้วมีผีอะไรนะ
ไม่มีอีกอันหนึ่งที่ขาอยู่แล้วมี

ผีกระสือน่ากลัวเขาบอกเห็นไหมล่ะ เออถ้าใครเคยเห็น เคยเห็นไหมคะ

หรือว่าเชื่อว่าเป็นผีกระสือก็ส่งเข้ามานะฮะจะได้รู้
ว่าจะดูไม่ทันละทัน ไม่ทันย้อนหลังทันค่ะยังมีเวลา ย้อนหลัง

ก็ได้นะฮะไปดูในไมค์ไทยรัฐก็ได้ มีคนบอก
ภาพนั้นมันเหมือนแมลง แมลงอะไร
ห้อย ตัวอย่างนี้ไม่ใช่หิ่งห้อยมันตัวเล็กไอ้นี่มันกรอกลูกเบลเลอร์เลยแล้วเป็นไฟเขียว
แม่หิ่งห้อย
เอาเอาคุณผู้ชมตอบมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราว่ากัน
อันหนึ่งพูดถึงเรื่องของเฟซบุ๊กค่ะ

มีฐานผู้ใช้เฟซบุ๊คแบบสม่ำเสมอเลย
เดือนละ สี่สิบสี่ ล้านคนค่ะ

มีจำนวนอัตราเติบโตแบบว่าน่า กลัว

แล้วก็ในปีนี้คาดว่าจะทำให้อัตราเติบโตมากขึ้น

โดรน โดรน โดรนโดรนไปบิน
สิน อ๋อไอ้โดรนที่เวลาเราถ่ายอันนั้นน่ะเหรอคะแต่โดรนมันไม่มีแสงแบบนั้นไหม

อันนี้มันไม่มี เนาะคนเอาอะไรเลยทีนี้
เทคโนโลยีในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในการค้าขายให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แต่เขาก็มีการเปิดเผยตัวเลขสมาชิกในไทย สี่สิบสี่ ล้านคนเนี่ย
เป็นการใช้งานผ่าน มือถือสี่สิบสอง ล้านคนนะคะ ยืนถ่ายอยู่

ขณะที่อัตรา ไม่ใช่กระสือคนเนี่ยเปิดโทรศัพท์เพื่อจะดูวิดีโอนานมากแบบนานติดต่อกันหนึ่งร้อยห้านาที กระสือบิน
ที่เฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยนะคะแค่หกสิบห้านาทีเองของไทยเนี่ยพาปีเข้าไปสูงเลยหนึ่งร้อยห้านาที

ตา ถลนออก มา มากแต่เมื่อกี้เขา บอกผีกระสือบินไม่ถึงร้อยเมตรเขาว่าอย่างนั้น
เมื่อก่อนตอนเด็กๆเชื่อค่ะแสดงว่าตอนนี้โต แล้วไม่เชื่อ ก็โดนเขาหลอกอะสิ แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยนะเขาว่าผีกระสือเนี่ยนะฮะ
กแต่งเพื่อเป็นนิยายแล้วก็มาสร้างเป็นหนัง ตอนเด็กๆเคยเจอเป็นแสงไฟวาบวาบวาบเนี่ยเขามีคนเขียนอยู่
กระสือกลางคืน ผีกระสือเนี่ยถอดหัวออกมาแล้วก็มีไส้แล้วก็มีแล้วก็เพาะเป็นไฟแวบแวบแวบแวบแล้วก็มีฟันแล้วก็
ไปกินขี้เอ้ยขอโทษ ตอนสมัยเด็กๆอะหนูก็จะมีแบบคนเขาก็จะเล่าเยอะแล้วก็จะกลัวนะหนูก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่เด็ก ๆ ก็จะแบบได้ยินบ่อย แล้วเขาบอกว่า

ใช่ไหมไปล้อมบ้านไว้แล้วก็เอากิ่งไม้จะเกี่ยวไส้กระสือไว้ ลองไปทำอย่างนั้นดู นั่นน่ะหนัง เวลาแบบผีกระสือไปไปเช็ดปากที่แบบในผ้าให้เอาเอาผ้าถุงอะไรเงี้ยไปต้มน้ำมันก็จะร้อนแล้วก็จะกรี๊ดกราด
ผมว่า ที่บ้านเรียกผีโพรงค่ะ อะไร ทำไม น่าจะใช่มดดำแล้วล่ะ เพราะมดดำอะชอบล้างล้างตู้เย็นชอบไป
กินอึ ไม่ใช่คนกินคนละแบบแล้วค่ะกระสือเขากินเลยแต่พี่มดเขาไม่ค่อยเขาเขาจะกินก่อนก่อนกิน จะอ้วกอีบ้า เหรอ อ๋อเหรอ ต้องชิม ก่อน แอบแอบ อ๋อพี่ มดต้องค่อยๆ เอาเนี่ยมีคน คิดเหมือนเราว่ากระสือไม่น่า อีบ้า เลว
จะกินหมาใช่ไหม หนูก็คิดอย่างก็นั่นไงกระสือไม่น่าจะกินหมานะ

แล้วก็ควรระวังให้มากเลยแผ่นดินไหว สาม
ก็เกิดแผ่นดินไหวที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ขนาด สามจุด
แรงสั่นไปจนถึงดอยอินถนนอำเภอจอมทอง
ร้านค้าเนี่ยเรียกว่าสั่นสะเทือนนะยืนอยู่บนพื้นก็มีความรู้สึกทั้งนั้น
ตอนช่วงประมาณตีสี่ยี่สิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชม
เกิดแผ่นดินไหวที่อำเภอพร้าวขนาด หนึ่ง
เมื่อวันที่เมื่อเมื่อเวลาสักประมาณแปดโมงสิบเจ็ดนาทีเนี่ยเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานว่ามีแผ่นดินไหว
ขนาด สามจุดห้า ความลึกจากพื้นดิน เจ็ด กิโลเมตร
แล้วก็ศูนย์กลางในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
โดยมีแรงสั่นสะเทือนไปจนถึงยอดดอยอินถนนอำเภอจอมทองเนี่ย
ซึ่งร้านค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนเลยทีเดียวนะครับ
เวลายืนอยู่บนพื้นจะรู้สึกเลย
มันจะมีเสียงประมาณเหมือนฟ้าร้องด้วย
ในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาตอนตีสี่ยี่สิบห้าเนี่ย
ก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด หนึ่งจุดแปด เนี่ย
แล้วมีความลึกไปในพื้นดินหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ศูนย์กลางที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
ดังนั้นเนี่ยสำหรับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ต่อเนื่องในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยพบว่า
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยครั้งโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่วาง
จากรอยเลื่อนแม่วางปล่อยพลังออกมา

ให้ นี่เขาแผ่นดินไหวมายาวมาก
บอกว่าเขาเคยเห็นที่โคราชเคยเห็นกับตาตัวเองเลย

บางคนก็บอกว่าเขาปล่อยเป็นแบบโคมลอยหรือเปล่า

ของเราเนี่ยลุ้นมากเลยนะพี่นะ
เขาประกวดชุดชุดว่ายน้ำกับชุดราตรีอะตอนนี้เก็บคะแนนกัน นะ
แต่ช่วงหน้าช่วงหน้าต้นหอมประกาศเป็นแฟนกับ

กลับมา หาเรื่อง

โตริโก้โหนี่กำลังแบบว่าอยู่ในชุดว่ายน้ำกันเลยคุณผู้ชม

อันนี้ก็คือการเก็บคะแนนในชุดว่ายน้ำ

ช่วยเชียร์น้องน้ำตาล ชาริ

เฟนน่าจะมาเป็นแบบออกแนวนางแบบ
นางแบบทุกคนหุ่นดีหน้าเฉียวเดินแบบว่า

เอาสวยไม่ต้องโง่ช่างมัน

แต่ทางทางน้องน้ำตาลนี่ก็นะ

แล้วผมว่าฝรั่งชอบนะ

กิ๊กดาราค่ะ ครับ

เขาบอกว่าเริ่มชัดขึ้นและชัดขึ้น โอ้ช่วงนี้
ความหมอกมัวนี้จะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ย

มันชัดขนาดนี้แล้วไปถามเวียกันดีกว่า

พี่เวียโอ้ย อยากได้เลย ใช้คำว่าอยากได้เลยเหรอ เอาเอาเอาคุณแม่ อุ้ย

แน่นอนอยู่นี่เขาพระเอก คนละแบบ
ก็แย่แล้ว ผมแบบ โอ้ยแมนแมนแมนเลย

เข้าใจไหม น่ารักด้วย

เหมือนเราชัดเจนกับเบลล่ามากขึ้นใช่ไหมแฟน
ฟนๆว่ายังไง บ้าง เออ อ่า อ่า อ่า

ก็ยังไม่ได้ดูฟีดแบ็คอะไรนะครับ

แต่เขาก็คงปกติมั้งครับ

เขาก็เป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบ

เขาก็คงจะเห็นด้วย

จิ้นเวียเบลล่าเนี่ยผุดขึ้นมา

นี่นี่ที่เป็น ให้ไปที่หนองย่าป้องเพชรบุรีได้เจอแน่ผีกระสือ
ไปหรอก พี่ไปซีไปกับพี่มดดำอะ แก๊งแสงไฟจากแก๊งจับหมาครับส่ง
เพื่อนบ้าน เอาต่อ
เบียเขาบอกว่าเคยเห็นแฟนคลับนะ
บางทีเนี่ยรูปอยู่คนละที่นะก็นำมาทำให้มันใกล้ชิดกัน
ก็ทำมีแบบคุกคิกน่ารักคิกขุอะไรอย่างนี้
ก็เป็นโปะเข้าไปนะมีดอกมีเดิกอะไรอย่างนี้
ผมก็เล่าให้น้องเขาฟังมาว่าผมก็ไม่ได้ดูคนเดียว

อีกด้านหนึ่งไม่ปลื้มเบลล่าที่ตอบเรื่องเวียไม่ชัดเจน อื
นี่เวียเขาตอบอย่างนี้หรอกไม่หรอกครับ
ก็แล้วแต่บางคนหลายคนก็หลายความคิด
ซึ่งจริงผมไม่ได้ตอบไปชัดเจนแล้วว่าเราก็เรื่อย
ไม่ได้ชัดเจนแล้วก็เรื่อยเราก็รู้จักกันมานาน
เราก็ได้เจอกันบ้างพัฒนากันไปเรื่อยมันก็ดีอยู่ในจุดที่ดีแล้วแหละนะ
ทำไมต้องไปเชียงใหม่ต้องไปเชียงใหม่

ล่ากับพี่เวียเหรอไปเชียงใหม่อีกแล้วเหรอ
คือพี่เวียเขาชอบมีร้านร้านหนึ่งที่เขาชอบไปกินเป็นร้านลาบประจำ
เดี๋ยวเขาไปกับอะไรนะหมากกับคิมเบอร์รี่ด้วยป่ะ
เพราะหมากกับคิมไม่ชอบไปเชียงใหม่อ๋อเขาแยกกันไป
คือเขาจะมีร้านลาบที่เขาชอบไปกินประจำเนี่ยแล้วเขา
น้องเบลล่าก็อยู่อีกร้านนึงเขาชอบไปกินข้าวร้านด้วยกัน

แหล่งข่าวที่เชียงใหม่บอกมาอีกแล้วนั่นไง
ซึ่งเขาว่าเดี๋ยวถ้าเขาเขากำลังจะพยายามจะถ่ายรูปให้ได้พี่เมย์ อ่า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

ไม่ใช่พี่ม้าเขาก็ไปทำงานหลายที่เขาก็ไป ไปประเทศ เอางี้ดีกว่า เอาต้นหอมเอาต้นหอมก่อน

เอาอย่างนี้สรุปเวียกับเบลล่าเนี่ยเขาก็เป็นแฟนกันแล้วจบ

อีกคู่หนึ่งอันนี้เขายอมรับมาเรียบร้อย แล้วหรือยังคะ อันนี้นะฮะเอ่อ

นะฮะซันรับแล้วนะฮะต้นหอมเป็นแฟนผม
แล้วก็โต้ด้วยว่าแม่เนี่ยยี้นะฮะจริงแล้วไม่ใช่

คุณสันก็บอกว่าพี่หอมเป็นแฟนสำหรับผมเสมอครับ
คือเราเรียนรู้กันมาสักพักแล้วและ
ตอนนี้มันก็น่าจะถึงเวลาที่เราจะไปด้วยกันได้ดีนะ

ต้นหอมบอกก็ตามนั้นเลยค่ะตามที่คุณสันบอกเลยนะฮะ

ก็นักข่าวถามต่อบอกว่าเราประทับใจกันตรงไหน

ยอมรับว่าหอมมีคนตอนแรกคิดว่าเขาเป็นเพย์บอย

ก็รู้สึกว่าตัวเองมองก็ผิดไปนะครับ

อยากจะมีเขาเอาไว้ในหัวใจ

รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็อยากจะอยู่กับคนที่ดี

บอกว่าจริงแล้วผมก็ไม่เคยเป็นคนเจ้าชู้

แต่คุณน้ำหอมหลายคนก็ถามบอกว่าแล้วได้แฟนที่อายุมากกว่าคุณซันคิดยังไง
สันบอกไม่มีอะไรก็โอเคก็ถือว่าดี
แต่หลายคนก็บอกก็โชคดีแล้วล่ะ
แม่จะได้มีเพื่อน เอาอีกแล้วพี่เขาอีกแล้วดูสิ ลูกสะใภ้ก็ต้องเป็นเพื่อนแม่อยู่แล้ว นี่นะเป็นคนที่ไม่อยากสารแนเลยนะ
บอกตามตรงเลยนะ แต่ทุกอย่างมันมา มันมาหาฉันตลอดเวลาแต่ว่าพี่ บอกคุณผู้ชมก่อน นะคะอาจารย์ลักษณ์ก็ทักว่าระวังเกิดสงครามแล้วก็ภัย คืนนี้ทอล์กทะลุดาว

กับเรื่องอะไรบ้างนี่จะ นี้เลยนะ สี่ทุ่มนะคะ ต้องดูให้ได้ นะครับ สี่ทุ่มนะฮะคืนนี้นะอะเดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะ
มีคุณชูวิทย์มานะฮะ มาแล้วคุณจอมขวัญนะ ถาม ใช่ วันนี้มาแบบถามกันแบบ จ่าๆตรงๆเลยว่าอะไร เริ่มแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะมารายการไปด้วยคุณชูวิทย์นะฮะ